กี้อายุครบ ยี่สิบหก แล้วโอ้ยังเด็กอยู่เลย
แล้วก็เพื่อนดาราไปร่วมงานเพียบรวมทั้งน้องป๊อก
พัดสอนก่อนนะคะก็หวานมาก
อายุครบ ยี่สิบหก นะคะ เมื่อค่ำคืนที่ ยี่สิบเอ็ด คือจริงๆเขาเกิดวันนี้
แต่เขาไปเลี้ยงเมื่อวานนี้นะฮะ
คนนอกวงการในวงการไปกันเพียบสีก็คือน้องยายาน้องมิ้น
แล้วควงคู่มาน้องมินนี่ไปกับคุณภูผา
ธีมดิสนี่อยากเห็นภาพดูใกล้เลยนะฮะ

หนุ่มรู้ใจอย่างคุณป๊อกพัดสอนกรนะคะ
ก็เขียนอวยพรน่ารักมากว่า
ขอให้มีความสุขกับทุกอย่างที่คุณทำ

พี่เอาไปเอาไปปิดติดอย่างนี้เลยก็ได้ พี่ไม่ค่อยเก่งอังกฤษ

ต่อไป เรียกว่าเจ๊ หนุ่มเจ๊ เจ๊หนุ่ม ไม่ บอกเออสองปี เจ๊หนุ่ม ขอให้อีกสองปีขอให้มายูฝึกก่อน เจ๊หนุ่มรามอินทรา